ความไม่สงบนะฮะในพื้นที่ของอิสราเอลนะครับ
แล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนคนไทยที่อยู่ในอิสราเอล
ของกระทรวงการต่างประเทศเริ่มแถลงแล้วนะครับ
โดยมีทางด้านของอธิบดีกรมสารณิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศ
นางกาญจนาพัทรโชคกำลังแถลงอยู่นะครับ
แล้วก็เริ่มต้นของการแถลงสรุปให้คุณผู้ชมทราบสักนิดหนึ่ง
ก่อนที่เราจะไปฟังการแถลงสดนะครับ
เพราะว่าทางด้านของโฆษกระทรวงการต่างประเทศ

ก็ได้มีการกระชับพื้นที่และอบพยพคน
จากเมืองรอบฉนวนกาซ่าได้แล้ว สิบห้า เมือง
จาก ยี่สิบสี่ เมือง แล้วก็เป็นการประดมพลในกองทัพครั้งใหญ่
ถึง สามแสนนายในการที่จะปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ
ส่วนการช่วยเหลือดูแลคนไทยเป็นยังไงรวมถึงรายงานล่าสุดออกมา
ว่ามีแรงงานไทยมีคนไทยที่เสียชีวิตเพิ่ม
จากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่อิสราเอลนะครับ
คุณผู้ชมฮะดังนั้นเดี๋ยวเราไปฟังการแถลงสดนะครับ
จากทางด้านของศูนย์ประสานงานแล้วก็ศูนย์ติดตามสถานการณ์
ในพื้นที่อิสราเอลกันนะครับเชิญฮะ เทคโนโลยีในการติดตามผู้ที่สูญหายแล้วก็ผู้ที่ติดต่อไม่ได้นะคะโดยความร่วมมือระหว่างองค์กรเอกชนแล้วก็ตำรวจอิสราเอล
อันนี้ก็จะใช้เทคโนโลยีจดจำใบหน้านะคะในการที่จะไปสำรวจตรวจสอบดูว่าเป็นบุคคลใดๆ อันนี้ทางสถานทูตที่เทลอาวีฟก็อยู่ในระหว่างร่วมมือกับฝ่ายตำรวจในการส่งรายชื่อของผู้ที่ญาติไม่สามารถติดต่อได้
ที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
เมื่อวานนี้ช่วงช่วงเย็นได้รายงานไปเรื่องที่
ที่อื่นด้วยรวมทั้งกับกระทรวงการต่างประเทศในประเทศในภูมิ
เมื่อวานนี้ช่วงช่วงเย็นได้รายงานไป
รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ท่านปานปรีได้หารือทางโทรศัพท์
กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ของอิสราเอลเมื่อค่ำวานนี้นะคะ
โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอล
ได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์เช่นนี้นะคะ
แล้วก็ให้คำมั่นที่จะ พยายาม ดูแล คนไทยในอิสราเอลอย่างดีที่สุดอันนี้ปรับเสียงสั่นเลย
แล้วก็แสดงความมั่นใจว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ
ที่จริงในเรื่องของการดูแลคนไทยและคนชาติอื่นๆ
ฝ่ายอิสราเอลก็ได้ย้ำยืนยันว่าจะดูแลคนชาติอื่น เช่นเดียวกับที่ดูแลคนชาติของตนนะคะ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ได้แจ้งย้ำว่ารัฐบาลไทยให้ความสำคัญสูงสุดกับพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในอิสราเอลให้ปลอดภัยนะคะ
ขอให้อิสราเอลได้ทำทุกวิถีทางที่จะช่วยปกป้องพี่น้องคนไทยให้ปลอดภัย
แล้วก็ให้เร่งการช่วยเหลือคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันออกมาให้เร็วที่สุดนะคะ
อีกทั้งขอให้ทางการอิสราเอลช่วยตรวจสอบแล้วก็ยืนยันข้อมูลผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
อย่างเป็นทางการมาด้วยในโอกาสแรกนะคะ
คือเราได้รับข้อมูลจากนายจ้างแต่ว่าก็อยากจะได้จากเป็นทางการจากทางฝ่ายอิสราเอลด้วยนะคะ
อาจจะท่านที่ติดตามดูข่าวอาจจะเห็นข่าวว่าฝ่ายฮามาสมีการบอกว่า
ถ้าเผื่ออิสราเอลโจมตีเดี๋ยวจะ มีการ สังหารทำร้ายผู้ถูกจับตัวประกัน
อันนี้ก็เท่าที่ เราได้มีการหารือกับฝ่ายต่างๆเนี่ยนะคะ
ก็เท่าที่ทราบก็คือกลุ่มฮามาสเนี่ยจะไม่น่าจะ หวังว่านะคะไม่น่าจะทำร้ายคนต่างชาตินะคะ
เพราะว่าไม่ได้เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องและคงไม่อยากจะขยายด่านความขัดแย้งหลายด่านนะคะ
อย่างนั้นก็ ในชั้นนี้ก็ต้องรอดูเหตุการณ์ต่อไปนะคะ
ก็ ในเรื่องการดำเนินการของภาครัฐนะคะได้ทราบข่าวไปบ้างแล้วนะคะ
สถานทูตเทลอาวีฟนะคะจะส่งแรงงานไทยครั้งที่หนึ่งวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ
จำนวน สิบห้า คนด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็อยู่ในสภาพที่ รักษาแล้วสามารถเดินทางได้ สี่ ท่านด้วยกัน
แล้วก็เป็นผู้ที่เป็นแรงงานที่เคลื่อนย้ายออกมาจากพื้นที่ที่เสี่ยงภัยมาเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วด้วยกันอีก สิบเอ็ด ท่านรวมเป็น สิบห้า ท่านนะคะ
ก็จะมีการไปรับและให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยที่กลับมาเป็นระลอกแรกนะคะ
ซึ่งคาดว่าเที่ยวบินต่อไปเนี่ยน่าจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะจำนวน แปดสิบ ที่นั่ง
ล่าสุดก็มีผู้แสดงความประสงค์จะขอขึ้นเครื่องบินอพยพจำนวนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะคะ สถานะเมื่อกลางคืนนะคะก็เป็น สามพันสองร้อยยี่สิบหก คน
เดี๋ยวท่านทูตอาจจะมีอัปเดตให้นะคะ ท่านอาจจะเห็นข่าวว่ามีการเริ่มอพยพของประเทศต่างๆบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีการอพยพผู้คนออกจากอิสราเอลบ้างแล้ว โดยส่วนใหญ่จะเป็นประเทศในยุโรปนะคะก็เขา
ก็จะไปอพยพมาใช้เครื่องบินทหารบ้าง ใช้เครื่องบินพาณิชย์หรือเครื่องบินของแห่งชาติของตัวเองบ้างนะคะ ที่ดำเนินการอยู่ก็มีโปแลนด์นะคะ ก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นของโปแลนด์คาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคม
ของฮังการี เซอร์เบีย บัลแกเรียนะคะที่ได้ดำเนินการไปแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นประเทศยุโรปเป็นส่วนใหญ่ซึ่งก็อยู่ใกล้พื้นที่นะคะ
แล้วก็ประเทศที่อยู่ในระหว่างดำเนินการก็มีเช่นบราซิลแล้วก็ชิลีเป็นต้นนะคะ
อย่างนั้นเริ่มมีการดำเนินการ ยกย้ายผู้อพยพบ้าง
เนื่องจากว่าก็ทุกคนก็คงอยากให้คนของตนรีบออกมา
แล้วก็ การทำการบินของท่าอากาศยานก็ยังมีอยู่นะคะ
เดี๋ยวไม่ทราบท่านทูตเข้ามาออนไลน์แล้วหรือยังคะ
เดี๋ยวจะเชิญท่านทูตพันนภาจันทารมนะคะ
ท่านเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟได้มีโอกาสได้ตอบคำถาม
จากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอุปสรรค
การประสานงานต่างๆเพื่อให้เกิดความมั่นใจ
แก่ญาติพี่น้องทางไทยด้วยท่านทูตค่ะเชิญค่ะเข้ามายังคะ
ค่ะเข้ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านท่านที่ดี
แล้วก็ได้ได้ยินไหมคะ ได้ยินชัดเจนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
แล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกท่านรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ก็เมื่อสักครู่ได้อัปเดตสถานการณ์นะคะ
แล้วก็การดำเนินการของทางสถานทูตแล้วก็ทางการไทย
ตามที่เราได้ประสานกันและท่านทูตได้กรุณารายงานมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะ
ก่อนอื่นขอส่งกำลังใจให้กับท่านทูตแล้วก็ทีมงานที่สถานทูตนะคะ
ทำงานหนักมากเลยวันนี้ทางกระทรวงส่งทีมเพิ่มเติมไปให้นะคะ
กำลังจะเดินทางในวันนี้ค่ะอย่างนั้น ขออนุญาตท่านทูต
เล่าสถานการณ์แล้วก็การดำเนินการอัปเดตเพิ่มเติมก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะให้ทางสื่อมวลชนได้มีโอกาสสักถามค่ะ

โอเคค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแสดงความเสียใจกับผู้ที่ต้องประสบความสูญเสียในครั้งนี้นะคะ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับ พี่น้องที่ที่ ยังเป็นห่วงกังวลนะคะ
เกี่ยวกับว่าสภาพของพี่น้องแรงงานที่อยู่ในพื้นที่เป็นอย่างไร
ขอเรียนว่าสถานทูตเนี่ยนะคะไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
พวกเราพยายามที่จะทำทุกวิถีทางไม่ใช่เฉพาะดิฉันนะคะ
แต่รวมถึง ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นทั้งหมดนะคะ
พวกเรากำลังระดมสรรพกำลังนะคะที่จะ ติดตามและก็ติดต่อกับพี่น้องแรงงานไทยทุกท่านนะคะ
แต่ต้องขอเรียนให้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยประเทศอยู่ในสภาวะสงครามนะคะ อิสรา
โดยเฉพาะในแถบที่ใกล้กับฉนวนกาซาเนี่ยจะแบ่งเป็นโซนสีแดง สีส้ม สีเหลือง
เขาก็จะไปช่วยทีละโซนนะคะ
บางทีเราอาจจะได้ยินจากจากพี่น้องชาวไทยบางท่านนะคะว่า เนี่ยรอรอรับความช่วยเหลืออยู่
ก็เข้าใจนะคะตระหนักตระหนักดีว่าถึงถึงถึงความเดือดร้อนนะคะ
ขอให้ช่วยส่งกองกำลังเข้าไป ช่วยนำออกมานะคะ
ซึ่งก็เขาก็จะพยายามจัดลำดับไปตามโซนนะคะ
คือไปตามโซนที่อันตรายที่สุดก่อน
เพราะฉะนั้นทุกเรื่องต้องต้องต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ
ก็ต้องขอความวิงวอนให้ทุกฝ่ายเข้าใจในเรื่อง
เครื่องวันที่ออกจากที่นี่วันที่ สิบเอ็ด แน่นอนนะคะ โดยทางสถานทูตเนี่ยก็จะใช้วิธีในการที่
ส่งรถไปรับหรือจะขอให้นายจ้างพามาส่ง
หรือหรือจะให้เขาเราจะติดต่อให้มีรถเหมามาจากที่ที่แรงงานอยู่เพื่อมาขึ้นเครื่องนะคะ
แล้วก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยก็โดยที่หลายท่านเนี่ยไม่ไม่มีเอกสารในการเดินทางติดตัวมา
เราก็จะไปตั้งเคาน์เตอร์ที่สนามบินเพื่อออกเอกสารการเดินทางให้กับแรงงานก่อนขึ้นเครื่องด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นยืนยันนะคะว่าเราจะทำทุกวิถีทางที่จะ ให้พี่น้องแรงงาน สิบห้า ท่านนี้ขึ้นเครื่องให้ได้
ยกเว้นว่าเหตุสุดวิสัยคือสนามบินปิดนะคะ แต่ไม่งั้นเนี่ยทุกท่าน สิบห้า ท่านแรกจะได้กลับแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ท่านทูตเตรียมการไว้คือวันที่ สิบแปด ตุลาคมมี แปดสิบ ที่นั่งใช่ไหมคะ
กลุ่มนี้ก็กำลังเร่งดำเนินการอยู่เช่นกันถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้เนี่ยต้องเรียนว่าในในในในคือทางสถานทูตเนี่ยได้เปิดให้พี่น้องชาวไทยที่ต้องการ จะเดินทางกลับเนี่ยลงทะเบียนนะคะ
ตอนนี้เนี่ยดิฉันได้ได้ได้ขอให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยโทรกลับหาพี่น้องที่ทุกทุกคนที่ลงทะเบียนนะคะ
เพื่อ verify ข้อมูลสำหรับใช้ในการจองตั๋วเครื่องบินนะคะและหรือการเตรียมการในการที่จะรับว่าตอนนี้เนี่ยสถานะล่าสุดเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนอย่างไร
คือเราเราต้องมีแผนแผนงานนะคะก็ก็ขอย้ำว่าในตอนนี้เนี่ยการเดินทางเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำได้โดยง่ายนักนะคะ
บางบางพื้นที่เราเริ่มเข้าไปได้แล้ว แต่ในบางพื้นที่โดยเฉพาะในแถบที่ใกล้กับกาซาเนี่ยเราเราไม่ได้รับอนุญาตให้ให้เดินทางเลยนะคะ
ก็ก็ต้องต้อง แต่เราจะพยายามค่ะนะคะดิฉันให้คำมั่นว่าเราจะพยายามช่วยพี่น้องชาวไทยให้ได้มากที่สุดค่ะ อืมค่ะ
ขออนุญาตเปิดให้พี่น้องสื่อมวลชนได้มีโอกาสเรียนสอบถามท่านทูตนะคะ ช่วยแนะนำตัวเองด้วยนะคะว่าชื่ออะไรมาจากสำนักข่าวไหนเรียนเชิญค่ะ นี่ครับส่วนหนึ่งของการแถลง

เพราะว่าทางกระทรวงการต่างประเทศจะมีการแถลงแบบนี้เป็นประจำนะครับรอบแรกคือ สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะ
แล้วก็รอบที่สองคือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับในรอบแรกนี้เมื่อกี้สาระสำคัญนะฮะก็คือ
ได้เดินทางกลับประเทศไทยนะครับ
ซึ่งสถานทูตเทลอาวีฟจะส่งแรงงานไทย
เดินทางกลับไทยครั้งที่หนึ่ง สิบห้า คนนะครับ
ซึ่งสิบห้าคนเป็นผู้บาดเจ็บและได้รับการรักษาตัวแล้วสี่คน
ใช่ค่ะส่วนอีกสิบเอ็ดคนเป็นคนไทยที่รับการช่วยเหลือ
มาอยู่ในสถานที่ปลอดภัยนะครับส่วน การเดินทางก็จะเป็นเที่ยวเดียวแล้วนะ ค่ะ
ก็นี่ที่บอกว่าที่เมื่อสักครู่นี้นะคะมีการแถลงมา
โดยก็มีการยืนยันจากเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลนะคะ
คุณพันนภาจันทรารมก็บอกว่ายังไงก็ตามเที่ยวแรก
จะออกวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมแน่นอน
แล้วจะมาถึงที่สุวรรณภูมิเนี่ยก็คือวันที่ สิบสอง ตุลาคมตอน สิบโมงสามสิบห้า นาทีนะคะ
คือก่อนหน้านี้มีการแบ่งเป็นสองเที่ยวบิน
รอบแรกห้าคนอีกรอบสิบคน
แต่ล่าสุดนี้เลยที่เมื่อกี้กระทรวงการต่างประเทศสรุป
ก็คือ สิบห้า คนในกลุ่มแรกจะมาพร้อมกันด้วยเที่ยวบินเดิม
ทุ่มสี่สิบห้านาทีวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมถึงกรุงเทพ
ตุลาคม สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีณท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
ส่วนกลุ่มที่สองที่บอกว่ารองรับได้แปดสิบที่นั่ง
วันที่สิบแปดตุลาคมตอนนี้ต้องรอการลงทะเบียนและการจัดสรร
เพื่อให้คนไทยได้เดินทางกลับมาประเทศไทยให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้มีคนที่ลงความประสงค์
แสดงความประสงค์ว่าอยากกลับประเทศไทยทั้งหมด สามพันสองร้อยยี่สิบหก คนแล้ว
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ท่านทูตก็บอกว่า
เรื่องของการไปรับเนี่ยเดี๋ยวจะต้องดูว่า
จะมีการส่งรถไปรับแรงงานไทยในกลุ่มแรก สิบห้า คน
หรือจะให้นายจ้างพามาส่ง
แต่ยังไงก็ตามที่สนามบินเองก็จะต้องมีการตั้งเคาน์เตอร์
เพื่อที่จะออกเอกสารสำหรับการเดินทางให้
ไม่น่าจะติดขัดปัญหาอะไรยกเว้นเสียแต่ว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน
สนามบินปิดให้บริการ
ครับคุณผู้ชมฮะเรายังเกาะติดนะฮะศูนย์ติดตามสถานการณ์

เพราะว่าหน้าจอเล็กคุณผู้ชมก็ยังเห็นอยู่
ว่าเป็นการแถลงสดจากกระทรวงการต่างประเทศ
ข้อมูลที่สำคัญที่นักข่าวคงต้องถาม
โศกระทรวงการต่างประเทศก็คือตัวเลข
โดยเฉพาะตัวเลขของผู้เสียชีวิต
ที่บอกว่ามีรายงานว่าเพิ่มมากขึ้น

แล้วก็มีรายงานเพิ่มขึ้นอีกหกคน
เป็น สิบแปด คนนะฮะข้อมูลตรงนี้สำคัญมาก
เดี๋ยวถ้าทางโฆษกระทรวงการต่างประเทศ

เดี๋ยวเราตัดสดให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะก็ต้องเกาะติดสถานการณ์ไปพร้อมกันด้วยนะคะ
แล้วนอกจากนั้นอยากที่จะใช้ช่องทางนี้ค่ะ
ในรายการข่าวเที่ยงไทยรัฐเป็นช่องทางหนึ่ง

เพราะว่าทางกระทรวงการต่างประเทศเอง

กรมการกงศูนย์ห่วงใยพี่น้องคนไทยในอิสราเอล
เพจนี้เนี่ยนะคะที่เปิดขึ้นมาดิฉันเข้าไปดูข้อมูลนะ

ติดตามอยู่ยังหลักร้อยอยู่เลยค่ะ
ซึ่งเพจนี้ต้องการที่จะแจ้งข่าวสาร

คนที่ยังอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็เป็นห่วงเหลือเกิน
มีครอบครัวเรามีคนรักเราไปเป็นแรงงานอยู่ที่อิสราเอลนะคะ
แล้วในโพสต์เนี่ยก็เขียนเอาไว้ว่า
ที่เกิดความไม่สงบในหลายพื้นที่ของอิสราเอล

ผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตใกล้เคียงกับฉนวนกาซ่า
ทางตอนใต้ตอนกลางของอิสราเอล
รวมถึงกรุงเทลอาวีฟและนครเยรูซาเลม
ระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินทางในพื้นที่เสี่ยง
ที่เกิดการสู้รบและไม่ออกจากที่พัก
ให้ปฏิบัติตามมาตรการของทางการอิสราเอลอย่างเคร่งครัด
แล้วก็ติดตามข่าวสารและสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
รวมถึงข้อมูลสำหรับพี่น้องคนไทยที่ประสงค์จะขอรับข้อมูลเพิ่มเติมหรือ
หรือว่าจะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับญาติที่ไปเป็นแรงงานอยู่ในอิสราเอล
คือช่องทางที่หนึ่งเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟ
หรือว่าให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะคุณผู้ชม
เบอร์โทรของสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยเบอร์ประเทศบวกเก้า

อันนี้ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ

แล้วนอกจากนั้นก็สามารถติดต่อได้
ทางกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศนะคะ
ก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อในวันและเวลาราชการ
ขอรับความช่วยเหลือกรณีคนไทยในอิสราเอล
ก็ตามภาพหน้าจอค่ะและช่องทางที่สามก็คือเพจเฉพาะกิจ
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่กรมการกงศูนย์ห่วงใยพี่